ความรักเอ่ย
ก็เลยเป็นน้ำตา

เสียใจ

ใจฉันเควอกสั่นขวัญหาย
ปวดร้าวตวงใน

ไม่ลืม คุณพี่รำพัน อยาก มอบพวงเหลือเกิน
ปกติเป็นคนชอบร้องเพลงของ
เพชรครับ คอนคอนเพชรเลยนะฮะน้ำน้ำเสียงนี่แบบใช่เลย ชอบตอนท่อนเออ โอ้ในฝั่งนี้แบบโอ้ ลูกคอนี่นะเนอะ มีความสุขจังเลยเนาะ คือเป็นไอดอลเลยครับเป็นไอดอลเลยครับ ไอดอลเลยนะครับ โอ้โหเสียงก็เพราะอะไรก็
ดีขอให้เนื้อถูกต้องทั้งหมดนะฮะจะได้ผ่านเพลงนี้แล้วเข้าสู่เพลงเป้าหมายในเพลงหน้าเลยคือเพลงที่สี่ หกหมื่นบาท

หลังจากคำเฉลยนี้ค่ะอนาคตจะสดใสหรือไม่
ขึ้นอยู่กับผู้ชายคนนี้ค่ะคุณป๋านุ่มสันติสุขค่ะ
และมาถึงเพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
เพลงนี้คุณรำพันธ์ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สาม

สี่หมื่นบาทคุณรำพันธ์ร้อง
ได้ครับ
ยินดีค่ะ
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้แบบไพร้อด้วยแล้วได้เงินด้วยค่ะ

จากบทเพลงของสอนเพชรสอนสุพรรณนะครับ

ก็เป็นเพลงที่อมตะนิรันการของเขาอีกเพลงหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ

เงินเนี่ยทำงานวันละสามร้อยค่าแรง
กว่าจะเก็บได้สี่หมื่นแน่นอน

ครัวตาปิบรออยู่ไม่มีทางเกิดขึ้นสี่หมื่นเนี่ย
จริงตอนนี้เป็นของพี่รำพันธ์แล้วทำอะไรได้บ้าง
ก็สี่หมื่นนี่สำหรับผมถือว่าเยอะมาก
ถ้าทำบ้านให้สมบูรณ์แบบจริงก็สามารถทำได้เลย

แต่ว่ามันยังมีหนี้อยู่มีหนี้ต้องใช้หนี้ก่อนค่ะ
เกิดจากหนึ่งจากที่แฟนไปยืมเงินช่วงที่

กลับมาบ้านแล้วมีคนมาทวงเงินที่บ้าน รวมที่เอามาสร้างบ้านด้วย
ตอนนี้ถ้าสมมุตินะปลดเปลื้องหนี้สินไปซะตัวก็เบาแล้ว

จะเป็นเงินของเราที่เราจะเอาไว้ทำอะไรที่เราอยากจะทำ ครับผม
อย่างคุณลำพันธ์นี่ผมว่าน่าจะได้สักแสนหนึ่งนะ

หนี้ด้วยทำบ้านด้วยเหลือไว้เก็บด้วย
ไม่น่าจะยากนะครับเพราะว่าตอนนี้ตัวช่วยยังเหลืออีกสองตัว
แล้วเพลงต่อไปนี่คือเพลงที่สี่แล้ว

ตัวพี่เองไม่สบายเป็นอะไรบ้างไหมคะ
เป็นครับล่าสุดก่อนมารายการนี้

เพิ่งจะหายไอก็เมื่อวานนี้เอง
ผมเป็นไข้มา สิบกว่าวันก็ต้อง ก็คือเป็นไข้

มีครับปวดหลังครับปวดปวดเอวครับ

เวลายกกล่องนี้จะปวดมากเลยครับ ปวดเอว
แต่เวลาสมัยตอนถ้าอยู่ด้วยกันก็จะได้ลูกได้แฟนคอยเหยียบให้
เคยเหยียบให้ตลอดแต่เดี๋ยวนี้ไม่มี
ต้องเอาหลังไปดามกับ กองปูนแล้วก็แอ่นลงไป
ต้องแอ่นเป็นเวลาสักห้านาทีสิบนาทีค่อยลุกมาทำใหม่ ถ้าตอน อืม
ถ้าเกิดตอนเป็นหนักเวลาจะนั่งก็ต้องต้องยองลงไป
ไม่มีใครนวดก็ต้องมาดัดเด็ดอะไรกันเองเพราะว่ากล้ามเนื้อมันขดมันใช้งาน
มันก็ต้องคลายด้วยเราใช้มันทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันมันมันอัดอยู่อย่างเงี้ยก็ต้องคอย
คล้าย ต้องวอร์มมัน นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะคุณลำพันธ์
มาถึงเพลงนี้แล้วนะครับเพลงที่สี่ครับ
เพลงนี้หกหมื่นบาทถ้าพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท

ดนตรีค่อนข้างเก่าจังพี่รำพันธ์เคยร้องบ้างไหมคะ?

ไหมคะ คล่องผสมไม่คล่องครับ สักกี่เปอร์เซ็นต์
นี้ เก้าสิบเก้าเหมือนตะกี้เลย แล้วคำว่าคล่องผสมไม่คล่องตรงไหนคล่องตรงไหนไม่คล่อง เก้าสิบเก้าครับ
ตามชิดติดกรออะไรมันก็
ตรงคำควบกล้ำอะไรพวกนี้ว่ายังไงแน่
ครับ ต้องตัดสินใจให้ดีแล้วตอนนี้
พิจารณาดูค่ะพี่ลำพันธ์
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
ถ้าหยุดรับสี่หมื่นบาทที่มีอยู่
ถ้าบอกว่าสู้ต่อมีสิทธิ์ได้หกหมื่นหรือมีสิทธิ์ที่จะเหลือสองหมื่นบาท
คุณลำพันธ์ครับ จะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้ครับ
ต้องตัดสินใจอันนี้อีกหนึ่งอันนะครับ
ตอนนี้ยังมีใช้ได้อีกสองแผ่นป้าย
คุณอำพันธ์ครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้

ใน

แผ่นที่เหลืออยู่ตอนนี้เลือกไปแล้วคือแผ่นที่สามได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ขอให้โชคดีกับการเลือกนะครับ

แพ่นที่๖ได้ไหมครับ

ช่วงนี้ระแวงระแวงเพลงเก่ง
เก่งหรือเปล่าเอาให้แน่
ให้เพลงอะไรไว้กับทางรายการพี่ลำพันธ์

เพลงเก่งก็ห้ามร้องผิดนะคะ

นักสู้ชีวิตคนล่าสุดก่อนคุณรำพันธ์น้องดาวไปด้วยเพลงเก่งนี่แหละครับร้องผิด
คุณเกษร เชิญอวยพรหรือว่าให้กำลังใจคุณสามีสักนิดนึงค่ะ

มาถึงเพลงที่สี่ครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่
เพลงมาครับ

เงียบหายไปสองสามปี เนื้
กว่าไปได้ดีโอ้สีน้องมาขายตัว
พ่อแม่อยู่นะ ให้พี่มาตามหาจนทั่ว
มาพบสภาพทูนหัวขายตัวมัวชายในบาร์
เป็นเพียงนี้เชียวหรือแฟนเรา
สีไม่น่ามัวเมา กินข้าวน้ำกามกามา
พี่ต้องตะลึงคาดไม่ถึงว่าสีจะกล้า
ติดเบอร์เขียนคิ้วเขียนตาในตู้กระจกติดแอร์
บอกกับพี่ดีๆสิจ้า
ใช่ที่เจ้าตามมา หรือแมงดาชุดมากันแน่
ที่หลอกทุนหัวมาขายตัวที่ในห้องแอร์
หรือสีเต็มใจกันแน่ ดูเปลี่ยนแปลเป็นคนละคน
กลับนาเถอะสีนี้ไปด้วยกัน
แล้วไปสร้างสวรรค์ อยู่บ้านท้องนานามน
อย่าลงไฟแดง ส่งสีแสงเผาหน้าเหี่ยวยน
จะพาไปรดน้ำมนต์ล้างข่าวเป็นดาวบ้านนา
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต